พยายามฆ่าประหลัดเทศบาลนครตรังนะคะ

เข้าไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย สี่ จุด
เพื่อหาอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ
แล้วก็มีการสอบสวนเพิ่มเติมด้วยค่ะ
รองผู้กำกับการสอบสวนกองกำกับการหกกองปราบรามนำกำลังกว่าห้าสิบนายนะคะ
แล้วก็นำหมายสารอาญาไปค้นบ้านเป้าหมาย สี่ จุดในจังหวัดตรัง
เพื่อหาปืนที่ใช้ก่อเหตุยิงนางไพลินเขื่อนทาอายุห้าสิบแปดปี
หลัดเทศบาลนครตรังเมื่อเดือนมีนาคมปีที่ผ่านมา
หลังเจ้าตัวยื่นเรื่องให้เร่งรัดคดีเนื่องจากว่าที่ผ่านมาคดีไม่มีความคืบหน้าค่ะ
จากการตรวจสอบบ้านนายอภิชิตวิโนไทยนายกเทศมนตรีเทศบาลนครตรัง
ซึ่งปัจจุบันถูกคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ระงับการปฏิบัติหน้าที่
เนื่องจากมีกรณีกล่าวหาว่าทุจริตนะคะพบปืนที่มีใบอนุญาตจำนวนสามกระบอก
เจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวบุคคลที่ถูกค้นบ้านไปสอบสวนเพิ่มเติม
ที่สถานีตำรวจภูทรจังหวัดตรัง วันเกิดเหตุมีคนร้ายไม่ทราบจำนวนค่ะ
ใช้ปืนยิงนางไพลินระหว่างขับรถยนต์จนนางทัศนีจุ้ยจันทร์อายุห้าสิบเจ็ดปี
ซึ่งนั่งข้างคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนประเด็นที่อาจเป็นมูลเหตุจูงใจให้นางไพรินถูกลอบทำร้าย
ก็คือได้มีการขัดแย้งกันกับนายอภิชิต
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นางไพลินทำหนังสือร้องเรียนนายอภิชิตกับพวก
ไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษเรื่องของการทุจริตโครงการของเทศบาลนครตรัง
นายอภิชิตถูกแจ้งข้อกล่าวหากระทำการทุจริตหลายโครงการ
นอกจากนี้นางไพรินได้คัดค้านโครงการการติดตั้งกล้องวงจรปิดในพื้นที่
แต่นายอภิชิตยังผลักดันโครงการนี้แล้วก็นัดทำสัญญาจ้างในวันที่
มีนาคมที่ผ่านมาแต่นางไพลินหลบหลีกไม่ลงลายมือชื่อในสัญญาจ้าง
เนื่องจากเห็นว่าโครงการสอบไปในทางทุจริตแล้วก็ช่วงค่ำวันเดียวกัน
นั่นแหละค่ะนางไพรินก็ถูกมือปืนลอบยิง